คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่สองคลิปว่าด้วยหอยนะฮะ

ไม่ได้ทะลึ่งนะ หอยจะสะอาดก็ต้องล้าง
เพราะว่าเขาอยู่ในดินในโครนเวลาจะเอามาต้มมานึ่งมาย่างมาทำอะไร

ต้องล้างให้สะอาดนะหอยแมงผู้หอยแครงอะไรแบบนี้

โพสต์วิธีการล้างหอยแครงให้สะอาดด้วยเครื่องซักผ้า

เปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นเครื่องซักหอย
คุณ เครื่องซักไหม
เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเครื่องซักผ้าไปล้างหอยได้ยังไงนะฮะ
ขณะที่อีกคลิปหนึ่งแม่ค้าชาวราชบุรีโพสต์ข้อความแล้วเอาภาพออกมาโชว์เลยว่า
หอยที่ เธอไปซื้อมาเพื่อจะมาทำอาหารที่ร้านเนี่ยปรากฏว่าเป็นหอยแครงสายพันธุ์ใหม่จ้า ว่า

เราพูดสิอ้าว แกะหอยค่ะ มีดินน้ำมัน ยังไงคะ อันนี้นะคะ

ดูนะคะ ดูนะ คะมีหินด้วยค่ะ อันนี้เวอร์ชันใหม่

นี่แหละค่ะ หอยแครงสายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์ปี สองพันสิบแปด ค่ะ
ฝาไม่มีหอย แต่มันมีดินน้ำมัน
มีกรวดเล็กอัดแน่นเต็มฝาไปหมดเลย

ทานได้ไหมคะ โอ้โห ทานได้ไหมคะ

ผสมดินน้ำมันทานได้ กับอะไรไม่รู้อะ

ก็กลายเป็นการโพสต์มานะฮะจากโลกโซเชียล
แล้วเราก็ตามไปถึงร้านเหมือนกัน
เราตามไปถึงร้านอาหารที่จังหวัดราชบุรี
ชื่อร้านเจี๊ยบครัวบ้านเห่าเป็นร้านอาหารพื้นบ้าน
วัตถุดิบที่ใช้ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารทะเลที่ซื้อจากร้านประจำนี่แหละฮะ

โดยที่ไม่ได้ตรวจดูเนื่องจากมีโครนเต็มถุงก็คือซื้อมาแบบสด
แล้วก็ถ้าจะมาล้างทำความสะอาดเดี๋ยวแม่ค้าร้านอาหารเดี๋ยวเอามาล้างเอง
นะฮะทำให้ตอนนั้นตอนที่ซื้อเนี่ย
ไม่สามารถมองเห็นตัวหอยได้เลยว่าจะมีเท่าไหร่ยังไงบ้าง
แล้วก็จำไว้นะซื้อว่า สาม กิโล ปรากฏว่าออกมาคัดแบบนี้ ค่ะ
คัดแล้วคัดอีกบางหอยก็มีแต่หิน
หินก็มีแต่หอย บางหอยก็มีแต่ดินน้ำมัน
สรุปแล้วหอยที่พอจะกินได้และล้างได้มีแค่หนึ่งกิโลกรัมเท่านั้นเอง

ก็เลยหิ้วหอยเนี่ยนะกลับไปถามแม่ค้าเลย
ถามว่าเอ๊ะแม่ค้ายังไงเนี่ยมันมีแต่ดินน้ำมันมีแต่ก้อนกรวดเนี่ย

ฉันก็ซื้อมาจากวัยรุ่นเอามาขายให้ฉันอีกทอดหนึ่งเหมือนกันนะนะ
แต่ไม่เป็นไรฉันพร้อมคืนเงินเต็มจำนวนให้เธอก็ได้

การโพสต์ดังกล่าวไม่มีเจตนาโจมตีเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยแครงใดทั้งสิ้น
แต่ต้องการเตือนภัยผู้บริโภคเท่านั้นนะครับ
ก็ต้องไปสืบต่อว่าวัยรุ่นที่เอามาขายมันเอาไปผ่านกรรมวิธีอะไร
ถึงมีแต่หินมีแต่ดินน้ำมันแบบนี้อยู่ในหอยได้นะครับ
ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงเราเป็นผู้บริโภค
เราซื้อมาเนี่ยเพราะว่าหอยแคลงคือฝาเขาก็ต้องปิดอยู่แล้ว

เรื่องนี้เกิดที่ราชบุรีก็ต้องตรวจสอบกันหน่อย
เครื่องล้างหอยของคุณสุพัสลางั้นให้คุณสุพัสลาเล่า

แต่เขาคือมันเป็นเครื่องซักผ้าแหละ
แต่เขาเอามาล้างหอยแครง

เขาบอกว่าวิธีนี้ไม่หวงสูตรเลยจ้า
เป็นวิธีการล้างหอยแครงในเครื่องซักผ้า
เพราะหอยแครงมีดินเกาะค่อนข้างเยอะ
ล้างด้วยมือเปล่าก็กลัวจะไม่สะอาด
ส่วนหลังจากล้างหอยแครงแล้ว
ซักผ้ายังใช้ซักผ้าได้เหมือนเดิมไหม
อันนี้ไม่รับประกัน

เพราะหอยแครงมันมีกลิ่นของเลือดนะนะ
แล้วก็เวลาระบายน้ำลงท่อ

ก็เป็นคลิปที่แชร์กันในโลกโซเชียล
บอกว่าดีกว่าล้างมือเปล่าล้างมือเปล่ามันยาก
ใช่แล้วก็เพราะว่าดินมันจะติดอยู่ตามซอกต่าง

ก็เอาคลิปว่าด้วยหอยมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ